มาต่อกันที่ฟุตบอลฟรีสไตล์กันบ้างนะคะต้องใช้ทักษะแล้วก็เทคนิคมากมายค่ะ
คราวนี้นักฟุตบอลฟรีสไตล์ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์เข้ามาโชว์ทักษะฟรีสไตล์ในเมืองไทย
ที่สำคัญโชว์ในย่านชุมชนท่ามกลางคนที่เดินผ่านไปผ่านมาค่ะ
มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะด้วยการเคลื่อนตัวที่ว่องไวแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
น่าตื่นตะลึงโดยเฉพาะลูกตีรังกาแล้วก็เตะลูกบอล
เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เขาเดินทางมาเยือนเมืองไทยค่ะ
แล้วก็โชว์ทักษะการเล่นฟรีสไตล์ฟุตบอลให้แฟนได้ชมอย่างใกล้ชิด
ไม่ว่าจะเป็นเสาชิงช้าหรือที่เห็นอยู่นี้นะคะสะพานสาธรณ์
จากนี้ก็ยังไปที่ราชเทวีด้วย
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนฟุตบอลที่ติดตามชมค่ะ
โดยการเดินทางมาที่ประเทศไทยครั้งนี้นะคะ
ก็ต้องการที่จะเผยแพร่กีฬาฟรีสไตล์ฟุตบอลให้กับเยาวชนไทยค่ะ
ให้ได้รู้จักแล้วก็นิยมกันมากขึ้นเหมือนกับที่ในยุโรป
เขานิยมเล่นกีฬาประเภทนี้นะคะแล้วก็มีเวทีการแข่งขันระดับโลก
จุดเด่นของฟรีสไตล์ฟุตบอลคือการมีฟุตบอลเพียงแค่ลูกเดียว
พร้อมกับเพลงประกอบก็สามารถเล่นได้แล้วค่ะ